จากฟุตบอลต่างประเทศมาดูเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันหน่อย
ไปดูผลงานของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน
เมื่อวานนี้ยังฟอร์มดีนะครับสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ครับ
โดยเกมชิงแชมป์อาเซียนนะครับที่ประเทศพม่าครับ
แข้งสาวไทยในชุดสีน้ำเงินนะครับ
เกมนี้เนี่ยก็ส่งผู้เล่นสำรองแบบยกชุดเลย
เพราะว่าเกมนัดแรกก็ชนะมาเกมนัดที่สองเนี่ยเจอกับสิงคโปร์นะครับ
ไทยก็เหนือกว่าเยอะเลยครับในครึ่งแรกนะครับ
ไทยนำห่างถึง สองศูนย์ ได้ประตูจากฟรีคิกของ
อนุสราหมายเจริญนาทีที่ ยี่สิบหก และฮามาซาทาลิปผู้เล่นของสิงคโปร์ที่
ประตูตัวเองในจังหวะนี้นะครับครึ่งแรกไทยนำ สองศูนย์ ครับ จากนั้นดูเหมือนในช่วงครึ่งหลังนะครับท้ายๆเนี่ยเรี่ยวแรงของทางสิงคโปร์เนี่ยหมดอย่างได้ชัดนะครับ
ไทยก็เลยมาได้เพิ่มหกประตูนะครับ
จากธนฐาชาวงนาทีห้าสิบแปดอรไทยศรีมณีนาทีหกสิบเก้า
แล้วก็ธนีการแดงดาที่เจ็ดสิบสอง รวมถึงนิสาร่มเย็นนาทีเจ็ดสิบสี่
ช่วงนี้ดูเหมือนเกมจะขาดแค่นี้แต่สุดท้ายเนี่ยมาเร่งเพิ่มนะครับ
จากครึ่งแรกยิงไปแล้วหนึ่งลูกนาทีแปดสิบสี่แล้วก็ช่วงทดเจ็บ
ทำให้ไทยนั้นชนะสิงคโปร์เพิ่มมากขึ้นเป็น แปดต่อ
แต่ว่าก็ยังไม่พอสำหรับการที่จะเล่นกับเวียดนามแล้วได้เปรียบในการเสมอ
ได้เพราะว่าเวียดนามนั้นชนะสิงคโปร์ถึง สิบสี่ศูนย์ นะครับ ครับ
ก็ทั้งสองทีมจะไปเจอกันในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
ไทยกับเวียดนามจะไปวัดกันว่าใครนั้นจะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ
ก็ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้ช่วยทีมยิงอีกครั้งหนึ่งค่ะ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
ก็ต้องติดตามนะครับอีกสายหนึ่งก็มีสองทีมนี่แหละครับเป็นทีมเต็งนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของการเปิดจำหน่ายตัวฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย

จะเปิดจองแบบแพ็คเกจนะครับห้านัดก่อน
ก็คือดูทุกนัดที่เล่นในบ้านว่างั้นเถอะ

ผู้ที่จะจองตัวนะครับต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์
จึงจะมีสิทธิ์ในการซื้อตัววันที่หนึ่งสิงหาคม

จองได้ไม่เกินสี่ใบต่อหนึ่งหมายเลขบัตรประชาชน

ส่วนการจำหน่ายตัวแบบนัดต่อนัดจะเปิดขายนัดแรก

จำหน่ายวันที่สิบสิงหาคม

รับบัตรได้ สี่ ช่องทางครับ

แล้วก็ที่ทำการปรายศนีย์รวมถึงหน้าสนามนะครับ

ผมดูแล้ววิธีการที่เขาลงมาเนี่ยนะครับในการซื้อขายเนี่ย
มันก็มันไม่เชิงวุ่นวายหรอก
แต่ว่าเขาแก้ปัญหามาแล้ว
ก็คือที่เขาสามารถรองรับยูเซอร์ได้หลายยูเซอร์เนี่ย

ถ้ามันแก้ปัญหาได้ผมว่าขั้นตอนนี้
มันจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น
แต่ถ้าเกิดว่าเขารอรับยูเซอร์แล้วมันเกิดปัญหาคือทับซ้อนกันเนี่ย

ส่วนช่องทางในการชำระเงินก็บอกกันหน่อยซะหน่อยนะครับ

และอีกหนึ่งช่องทางก็คือเงินสดในการจ่ายทางตู้บุญเติมนั่นเอง
ไปต่อกันที่การแข่งขันที่ไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดสดนะครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาในรอบแบ่งกลุ่มรอบสองเมื่อวานนี้

ไม่ใช่งานง่ายเพราะว่าญี่ปุ่นในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีของ
เขาเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียนะ

เข้าไปเจอกับไต้หวันต่อไปในรอบแปดทีม

จีนจะไปเจอกับอินเดียในรอบแปดทีมสุดท้าย

ก็อาจารย์ชำนาญดอกไม้เคยบอกไว้แล้วนะครับว่า
ญี่ปุ่นจีนเกาหลีไทย
จริงรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีไม่ค่อยห่างกัน
ก็คาดว่าในรอบรองชนะเลิศ

จีนก็อาจจะหนักกว่าญี่ปุ่นในเรื่องของชื่อชั้น
แต่อาจารย์เขาเชื่อมั่นนะครับว่า
ไทยน่าจะสู้ได้สูสีเหมือนเกมเมื่อวานนะครับ

ครับก็จะถ่ายทอดสดในรอบแปดทีมสุดท้ายนี่แหละครับ
ไทยเจอกับไต้หวันนะครับ

กับการถ่ายทอดสดของทางไทยรัฐทีวีครับ